เนี่ยเป็นไม้พยูงเป็นไม้ห่วงห้าม
ถ้าตัดก็เกรงว่าจะผิดกฎหมายเดี๋ยวถูกจับ
แต่สามเดือนแล้วต้องอยู่บ้านที่ต้นไม้ล้มทับหลังคาแบบนี้

แต่ว่าก็ยังไม่มีคำตอบกลับมาสักที

นี่คือนางหนึ่งฤทัยสารพักดีนะคะวัยห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอยางตลาดในจังหวัดกาลสินค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่า ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีฝนตกหนัก
พยุงก็ล้มทับบ้านแล้วก็สายไฟเสียหายเกิดไฟฟ้าดับ
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีหลายหน่วยงานนะคะที่เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็บอกเธอบอกว่าอย่าเพิ่งตัดไม้ออกไปนะ
เพราะว่านี่เป็นไม้พยูงเป็นไม้ห่วงห้าม
นางหนึ่งฤทัยก็เลยบอกว่าก็เลยไม่กล้าตัด

ไปทั้งศูนย์ดำรงธรรมไปทั้งป่าไม้จังหวัด
เดือนผ่านไปยังไม่ได้รับคำตอบอะไร
แล้วไม้ก็คาอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
ยังตัดออกจากตัวบ้านไม่ได้เพื่อที่จะได้ทำการซ่อมแซม

จะกลายเป็นการลักลอบตัดไม้ห่วงห้ามไปอีก

ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลหัวงัว
เขาบอกว่าเขานำไม้แล้วก็สังกษี
มาให้ซ่อมแซมบ้านแล้วแต่จะซ่อมยังไงเนี่ย

ถามไปทางหน่วยงานราชการก็ยังไม่ได้รับคำตอบ

ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็เลยต้องไปอาศัยอยู่กับลูกค่ะ
เพราะกลัวว่าคานบ้านจะรับน้ำหนักไม่ไหว
แล้วก็อาจจะพังลงมาจนเกิดอันตรายได้
ยากไว้หันแล้ว ครับ สายไฟก็สากบ่ ไฟดับหมดเลย
บอกว่าเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็หาแนวทางให้หน่อยเถอะ
จะได้ทำการซ่อมแซมบ้านแล้วก็กลับไปอยู่อาศัยได้ตามปกติสักที
เดือนแล้วก็คากันอยู่แบบนี้ค่ะ